หนาวเลย หนาวฟันกัดกันเลยนะ

แล้วมีผู้ชายคนนึงเขาต้องไปนอนอยู่กระท่อม

เสียชีวิตคากระท่อมเลยครับ ครับ
เมื่อวานนี้เกือบแปดโมงเช้านี้ตำรวจต้องไปครับตำรวจสพนสะอาด
รับแจ้งมาจากชาวบ้านว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
นอนหนาวตายในกระท่อมปลายนาบ้านป่าไม้งามตะบนหนองกรุงศรี
ก็เลยต้องประสานกู้ภัยไปที่เกิดเหตุด้วยครับ
ไปเจอผู้เสียชีวิตชื่อนายสายทองแก้วเกล็ดคำอายุหกสิบปี

ตอนไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมเขาไม่ได้ใส่เสื้อนะ

แต่มีแผลเหมือนว่าหัวไปกระแทกพื้นด้วย
คาดว่าเขาน่าจะตกลงมาจากที่นอนตอนหมดสติพอดีครับ
เมียของพี่สายทองให้การว่า
ผัวเธอเนี่ยนะจะมานอนที่กระท่อมแห่งนี้เพื่อจะดูแลนาข้าวเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วช่วงเช้ามืดก่อนที่เธอจะมาพบศพเนี่ย
เธอก็เอาอาหารจะเอามาให้นายสายทองซึ่งเป็นสามี

นอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้นไม่รู้เป็นอะไร

ตอนแรกเธอไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตหรือเปล่า
ก็เลยไปบอกชาวบ้านไปบอกตำรวจมาช่วยหน่อยช่วยหน่อย

ก็เลยสรุปว่านายสายทองน่าจะตายเพราะอากาศหนาวครับ
อย่างคืนก่อนเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ที่พื้นที่แห่งนี้
อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ด องศาเซลเซียส

ทำให้โรคห่อผืดซึ่งเป็นโรคประจำตัวของพี่สายทอง
มันกำเริบขึ้นมาและเกิดภาวะช็อกขาดอากาศครับ
ทางญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ก็เลยมอบศพให้กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ต้องเตือนเลยคุณผู้ชมโรคที่จะมากับช่วงอากาศหนาวแบบนี้ เออ
ทั้งไข้หวัดเอยไข้หวัดใหญ่ปอดบวมด้วย